หลวงปู่คราวเงินที่มีข่าวไปสองสามวันก่อน

ไว้คราวยาวมาสามสิบปีบอกว่าตัดไม่ได้เลยนะตัดนิดนึงอาภาษณ์
ตัดนิดนึงอาภาษณ์ ก็ฝืนคำสั่งคุณผู้ชมฮะ
คือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยเขามีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ
เป็นคำสั่งเด็ดขาดด้วยคราวนี้แล้วจะทำยังไงล่ะ
หลวงพ่อพรชัยพุทธสาโรอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าหลวงปู่คราวเงินกัน
อยู่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์น้ำย้อยที่อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษครับ
ท่านบอกกับทีมข่าวบอกไว้หนวดไว้ข่าวแบบนี้มาสามสิบปีได้แล้วนักข่าว
ใครจะว่าเป็นพระบ้าหรือเป็นอะไรนะอันนี้ท่านพูดเองผมไม่ได้พูดนะ
ท่านบอกว่าหลวงพ่อพรชัยท่านก็บอกว่าไม่สนนะ
เพราะหนวดเขาก็ไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัติธรรมนี่นี่ท่านว่านะ
ส่วนสาเหตุที่ไว้คราวแบบนี้คุณผู้ชมมาฟัง
ท่านบอกว่าท่านเคยไปอยู่ที่วัดเป็น วัดเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเป็นลักษณะเป็นถ้ำเดือนถ้ำดาวอยู่ประเทศกัมพูชา
สมัยเขมรแดงนู่นนะนะเขาบอกว่าอาตมานั่งสมาธิแล้วหูแว่วว่า
ขอเอาหนวดขอเอาคราวไว้นะแล้วจะไปอยู่ด้วย
ท่านก็บอกว่าถ้าจะมาอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร
ก็เลยถือสัจจะไว้หนวดไว้คราวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
รับว่าถูกคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองสั่งให้โกนออกตัดออกตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ท่านก็กลัวไงนะเพราะเคยแล้วไปตัดนิดนึงโหท่านอาภาษณ์นะ
ก็เลยไม่ทำตามล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
พระครูศรีโพธาลังการท่านเจ้าคณะอำเภอขุนหาร
ท่านติติงมาแล้วก็สั่งสั่งว่ายังไงครับท่านครับ
ไม่ใช่ดาราแล้วทำไมถึงมาถ่ายเอาเยอะแยะไปหมดเลย
เอายังไงดีล่ะจารย์ ผมก็ไม่ทราบ

ผมตัดให้ไม่ได้อย่างนี้ผมก็พูดกันอย่างนั้น
ก็ไม่ตัดนะครับก็ไม่ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์

ใครถามมาก็เหมือนกับว่ายืนยันไม่ขัด

หลวงพ่อพรชัยท่านยืนยันคำเดิมครับว่าไม่ตัด
ยืนยันว่าท่านก็ยึดมั่นในพระธรรมวินัย
แล้วความผิดก็ไม่ถึงขั้นปราชิก
ซึ่งได้ปรงอาบัติตามพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัดตลอดมา
ล่าสุดครับล่าสุดคุณผู้ชมนายอินทพรจันเอี่ยม
รักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ระบุว่ากรณีของหลวงพ่อที่ไว้หนวดคราวเนี่ย
แม้ในพระธรรมวินัยอาจจะไม่ได้ห้ามชัดเจนนะ
แต่ในเมื่อสังกัดคณะสงฆ์ไทยก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางเดียวกัน
จึงสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกดลงพื้นที่ซะ
ดูถ้าผิดกฎหมายดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็อะไรที่ควรดำเนินการพระธรรมวินัยก็ดำเนินการซะครับ
แล้วจะดำเนินการดำเนินการยังไงอันนี้อยากรู้
สิเดี๋ยวรอดูเนี่ย วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันจันทร์ผมว่า
พศของศรีสะเกษเขาต้องมี action แล้วล่ะ น่าจะรู้